คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพภาพนี้
จริงแล้วคนที่เขาถ่ายภาพเขาตั้งใจจะถ่ายภาพฝูงวัว
ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ฝูงวัวฝูงนี้นะคะ
อยู่ในป่าที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าห้วยเตียก
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมสังเกตดูให้ดีในวงกลมสีแดงค่ะ
ตั้งใจจะถ่ายวัวแต่ติดภาพผู้ชายคนนี้แล้วเขาไม่มีหัว
นี่ใส่เสื้อเชิดสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำเนี่ยค่ะ
ยืนอยู่ใกล้ใกล้กับกองข้าวโพดกับคอกวัวไม่มีหัว

แล้วถ่ายแล้วมันติดแบบเนี้ยทั้งสองภาพเลยอะ
ภาพนี้นางธนัชชากาวิละอายุสามสิบแปดปี
เป็นภรรยาของนายสุริยันกาวิละอายุสี่สิบเก้าปีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านอ้อนหมู่เจ็ดที่ตำบลบ้านอ้อนอำเภองาวจังหวัดลำปาง
เขาถ่ายเอาไว้วันที่สามธันวาคมแล้วถ่ายตอนกลางวันนะคุณผู้ชมสิบเอ็ดโมง
แต่วันที่เขาถ่ายภาพเป็นวันพระใหญ่ขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสองถ่ายไว้หกภาพนะคะ
แต่มีสองภาพที่ถ่ายติดผู้ชายคนนี้แต่ไม่มีหัวส่วนอีกสี่ภาพเป็นภาพวัวธรรมดาธรรมดาเป็นฝูงวัวด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติอะค่ะ
แต่ที่มันผิดปกติก็คือสองภาพอะ ถ่ายคนละครั้งคนละมุมใช่ไหม แต่เห็นเป็นเหมือนผู้ชายแล้วไม่มีหัวทั้งสองภาพเลย อยู่แบบเนี้ยครับ อืม
คือนางธนชาส่งภาพไปให้สามีดูนะส่งไปทางไลน์สามีกำลังสัมมนาอยู่ที่แม่ห้องสอน แล้วสามีก็เลยซูมดู แล้วเห็นแบบนี้ตกใจมากนะ
สามีส่งให้เพื่อนที่ร่วมสัมมนาช่วยกันดูทุกคนที่สัมมนากันอยู่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผีแน่นอนคุณผู้ชมว่ายังไงอะ
มันหรือว่ามันแค่เป็นสีเป็นอะไรภาพซ้อน ตอนนั้นนะคะผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า เขาเห็นรูปเนี่ยเขาก็ยังไม่กล้าบอกภรรยานะเขาเขาก็กลัวภรรยาจะกลัวคือภรรยาส่งมาให้สามีดู
ขยายแล้วสามีเห็นภาพนี้สามีไม่กล้าบอกภรรยา
มาบอกอีกทีตอนถึงบ้านอะภรรยาก็มาดูใกล้ๆขยายดูใกล้ๆถึงกับขนลุกอะค่ะ
ก่อนว่า ไผมาช่วยเลี้ยงวัว ไอ้เนาะ เขาว่าไปมีไข่เลี้ยงเขาก็เลี้ยงคนเดียวไอ้เนาะ แล้วทีนี้แกก็ฮือหูบน่ะ ดู เขาก็
ตกใจเลยเขาก็กลัว ถ้าเดิมทีนี่มัน สิบกว่าปีละได้ยินเขาว่านะ มีคนแขวนคอตายอยู่หัน คือสามีเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านไปสัมมนา แล้วเขาเหมือนกับโทรมาหาเมีย
ว่าทำอะไรอยู่เมียก็เลยถ่ายภาพไปให้ดูนี่ไงเลี้ยงวัวอยู่
พอเห็นคนหัวขาดก็เลยไม่กล้าบอกเมียกลับมาถึงบ้านถึงมาบอก
ใช่มาบอกที่บ้านแต่ทุกคนที่สัมมนาอยู่กับสามีอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน
ทุกคนคือดูหมดเลยไงทุกคนที่ร่วมสัมมนาช่วยกันถ่างดูช่วยกันขยายดู
ทุกคนบอกเลยว่าผีแน่ทีนี้ผีหรือไม่ผีก็คุณผู้ชมก็ช่วยดูหน่อยนะ
เราก็ไปคุยกับนางธนชานะคะที่เขาเป็นคนถ่ายภาพค่ะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็มีตำนานนะ
เพราะว่าเมื่อสิบปีก่อนเคยมีคนไปผูกคอตาย
ตรงจุดที่ถ่ายภาพติดเป็นภาพคล้ายผู้ชายไม่มีหัวตรงนั้นเลย
จุดเดียวกันเลยก็เลยไม่รู้ว่าใช่วิญญาณของคนที่เคยไปผูกคอตายหรือเปล่า
ส่วนผู้ใหญ่สุริยันค่ะสามีของนางธนัชชาบอกว่า
ป่านี้เนี่ยชาวบ้านเรียกกันว่าป่าห้วยเตีย
เป็นป่าที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าป่าเจ้าเขาคุ้มครอง
ชาวบ้านรู้กันดีว่าป่าตรงนี้เฮียนค่ะ
ช่วงที่ใกล้ถึงประเพณีเลี้ยงเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา
ก็จะมีอะไรแปลกเกิดขึ้นอยู่เสมอ
ก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
แสดงตนให้เห็นเพราะใกล้ถึงเดือนสี่
ที่ชาวบ้านจะต้องนำเหล้าหายไก่คู่ไปถวายหรือเปล่า
ตั้งข้อสังเกตกันเอาไว้แบบนี้นะคะ
ผู้ใหญ่สุริยันบอกว่าส่วนตัวนะส่วนตัวเชื่อ
เชื่อในสิ่งที่เร้นลับมองไม่เห็น
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอเรื่องเร้นลับเรื่องแปลกเพราะเมื่อหลายปีก่อน
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะผู้ใหญ่สุริยันเล่าให้ฟังว่า
อยู่ดี วัวตัวเบอร์เรอเลยอะวัวตัวใหญ่อะหายไปตัวหนึ่ง
เดินตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ผู้ใหญ่สุริยันบอกว่ากลับบ้านไปกราบพระ
เพราะคิดแล้วว่าต้องมีอะไรบังตาซ่อนวัวตัวใหญ่ตัวนี้เอาไว้แน่
ไหว้พระเสร็จออกไปดูอีกที
วัวตัวที่หายไปก็นั่งอยู่ในจุดที่เดินผ่านไปแล้วตั้งหลายรอบ

ผู้ใหญ่สุริยันก็ย้ำว่าป่าตรงนี้ไม่มีใครกล้ามาลบหลู่หรือว่ามาบุกรุกนะคะ
ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่แต่ละปีจะมีการนำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้
ก็คือมีไก่คู่มีเหล้ามีอาหารคาวอาหารหวานมาเลี้ยงตามความเชื่อนะคะ
ซึ่งผู้ใหญ่สุริยันก็บอกว่าก็เอาภาพนี้ไปให้ชาวบ้าน
ในพื้นที่ในหมู่บ้านเอาไปให้ดูทุกคนเลย
เอาไปไล่ให้ดูว่าเออใช่เห็นเป็นยังไงเห็นเหมือนกันไหม

แต่ผู้ใหญ่สุริยันก็บอกว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ใครไปตากผ้าไว้หรือเปล่าตากแค่เสื้อกับกางเกง
เห็นไกลก็นึกว่าเป็นคนอะไรแบบนี้
แต่ภรรยาเขายืนยันว่าอยู่คนเดียว ค่ะ มีแต่วัวเท่านั้นนะครับแถวนั้น